คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ใครเข้าครัวบ้าง
พี่เบิร์ดพี่อุ๋ยจัดตลาดทำกับข้าวบ่อย

ก่อนหน้านี้พี่ซื้อมะนาวไว้เป็นจำนวนมาก
แล้วก็บีบใส่โหลแก้วแช่ตู้เย็นเอาไว้

ครับถึงเวลาจะใช้แช่ช่องฟีดไว้

พอละลายปั๊บมันก็เป็นน้ำมะนาวเหมือนเดิม

บ้านที่เขามีไข่ไก่มากเขาก็ทำแบบนี้ฮะ
ใส่ไอ้หลุมแบบนี้แช่ช่องฟิต
พอ มันละลาย ปั๊บมันก็เป็นไข่ไก่เหมือนเดิมเลย ฟิตไว้ อ๋อ

พอหน้าแรงทีไรเจอปัญหานี้ทุกทีแหละ

ก๊อฟจำได้ไหมว่าพี่เคยแนะนำว่าถ้าใครมีที่มีทางก๊อฟเอ้ย

ปีนึงมันถูกอยู่สองเดือนถูกคือราคานะ

และเฉพาะหน้าร้อนเนอะมันจะแพงมันจะแพง
ผู้ชมเนี่ยป้ายเห็นแล้วมันมีสี่บาทห้าบาทเนี่ยลูกนึง
หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยช่วงนี้ฉันอยากกินมะนาว
ฉันต้องควักเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ

อยู่นู้นตลาดสดบางลำพูเทศบาลนครขอนแก่น

ตอนนี้มันปรับขึ้นมาลูกละสี่บาทบ้างห้าบาทบ้าง

เฉพาะคนที่แบบต้องซื้อมะนาวไปทำอะไรยำ
ในชีวิตทำกับข้าวของพี่นะก๊อฟ
พี่เคยซื้อมะนาวแพงที่สุดมีอยู่ปีนึง

ก็ถามแม่ค้าเขาบอกแม่ค้าทำไมมันแพงจังอะ
จริงแล้วเป็นราคาปกติของหน้าร้อนเนี่ย

ถ้าเกิดว่าฝนมันมาเร็วเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเยอะแล้วราคามันจะค่อยถูกลง

ซึ่งนอกจากมะนาวผลสดที่ปรับราคาขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีมะนาวขวดด้วยมันก็แพงขึ้นตามไปด้วย
ขวดละสามสิบก็จะปรับเป็นห้าสิบบาท
พอมะนาวแพงขึ้นราคาก็ปรับขึ้นไปบางทีสองร้อยก็มีนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าแพงขึ้นไปสี่เท่าตัวพอมะนาวมาลงเดี๋ยวมันก็ราคามันก็ลงมา
แต่ไอ้มะนาวขวดเนี่ยคุณผู้ชมครับลองดูลองถามให้แน่ใจนะ
คือบางร้านก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบางทีก็ผสมบางร้านก็เอาไปผสม
ใช่ต้องดูดี อย่างที่พี่เบิร์ดแนะนำนี่โอเคนะคะ เป็นหัวเชื้อเฉย
คั้นน้ำแล้วแช่ฟริตไว้ นะคะอาจจะช่วยลดปัญหาเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายได้ ใช่
แต่อย่าลืมว่ามันคือมะนาวนะเดี๋ยวเผลอเอาไปใส่น้ำเปล่ากินนะ
มันก็เป็นน้ำแข็งเปรี้ยวนะ เออดูดีดูดี